โหดจัง สลดใจมากนะคะ แล้วก็เรื่องของเพื่อนที่เอามีดปาดคอกัน
ไปดูที่กระบี่กันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมกับเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจภูธรอ่าวลึก
จังหวัดกระบีก็ไปตรวจสอบเหตุคนถูกทำร้าย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านถ้ำเสือที่ตำบลอ่าวลึกใต้นะคะ
จุดตรงนี้ตอนที่ไปเจอไปเจอเป็นกองเลือด
แล้วก็เป็นมีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม
ส่วนคนเจ็บเนี่ยนะคะก็คือนายสารวุฒิเจริญราชอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คือโดนมีดปาดจนเลือดท่วมทั้งที่ตัวทั้งที่ลำคอ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่าวลึกค่ะ
ซึ่งแพทย์สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ตอนนี้

ก็ทราบว่าผู้ที่ก่อเหตุคือนายประมวลย่องบุตรอายุสามสิบสามปี
เจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุนายสารวุฒิผู้บาดเจ็บเนี่ย

นายประมวลก็บอกว่าสารวุฒิพาไปซื้อบุหรี่หน่อย
ซึ่งนายประมวลซ้อนท้ายนายสารวุฒิไป

ขี่ออกมาจนถึงหน้าปากทางเข้าบ้าน
จู่นายประมวลก็หยิบมีดออกมาปาดที่ลำคอนายสารวุฒิ
พอนายสารวุฒิได้รับบาดเจ็บก็วิ่งหนีค่ะไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เมื่อเจ้าหน้าที่คุมตัวนายประมวลมาได้
เขาก็รับสารภาพนะว่าก่อเหตุจริง
แล้วตำรวจก็ถามว่าเพราะอะไรถึงต้องเอามีดไปปาดคอสารวุฒิ
นายประมวลก็บอกว่าก็นายสารวุฒิน่าจะมาขโมยของในบ้าน
เพราะก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุมาแล้วรอบนึง
ทีนี้พอให้การแบบนี้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
เพราะว่านายประมวลสติไม่ค่อยสมประกอบ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องรอดูอาการของคนเจ็บ
เพื่อประเมินอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่เป็นเหตุสลดใจ
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
คราวนี้เป็นเหตุแม่กับลูกคุณผู้ชม
นายสุบันแก้วทองอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ถูกรวบตัวได้หลังจากที่ใช้ขวานฟันคอแม่
คุณแม่หวันบุตตะกะอายุ ห้าสิบเก้า ปีจนแม่เสียชีวิตนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุหน้าบ้าน

สภาพคือมีเลือดออกจากบาดแผลบริเวณลำคอค่ะ
พอสอบถามนายบุญทันซึ่งเป็นพี่ชายของผู้ก่อเหตุ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุน้องไปดื่มเหล้า
ในงานศพที่หมู่บ้านนี่แหละเมาเลยค่ะ
แล้วน้องชายเคยประสบอุบัติเหตุรถชน
ทำให้น้องมีอาการทางประสาทต้องกินยาอยู่ตลอด
ทีนี้ประกอบกับมีอาการทางประสาทอยู่แล้ว
กลับมาบ้านเมาด้วยขอเงินแม่จะไปดื่มเหล้าต่อคุณผู้ชม
แต่ว่าแม่ไม่มีเงินให้ก็เลยทำให้คุ้มคลั่ง
แล้วก็ไปคว้าขวานมาไล่ฟันจนแม่เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มาวิ่งไล่ฟันพี่ชายด้วยค่ะบริเวณลำตัว
หลังจากนั้นน้องชายก็วิ่งหนีไปจนถูกจับกลุ่มตัวได้
ล่าสุดตำรวจก็นำตัวนายสุบันไปตรวจปัสสาวะนะคะ
เจอสารเสพติดด้วยก็คงจะเสพยาบ้าจนเกิดอาการหลอน
ประกอบกับดื่มสุราด้วยแล้วก็มีอาการทางประสาท

หลังจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ